คุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของพระโกศที่จะใช้ทรงพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
จะใช้พระโกรธทองใหญ่ค่ะ ซึ่งลักษณะเป็นอย่างไร
วันนี้ไทยรัฐทีวีนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมอีกครั้งผ่านทางรายงานพิเศษค่ะ พระโกศทองใหญ่ทรงพระบรมศพพระบาท
พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร เป็นพระโกศที่มีลำดับพระเกียรติยศสูงสุด
โกรธทองใหญ่องค์นี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นใหม่
เพื่อนำมาใช้ประกอบพระอิสริยยศของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ
เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เป็นพระองค์แรก
สำหรับเครื่องประดับพระโกรธทองใหญ่ทรงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร
จะมีดอกไม้เพชรพุ่มข้าวบินประดับยอดพระโกรธ
อกไม้ไหวประดับชั้นฝาพระโกรธฝาพระโกรธประดับเฟื่องและผู้เงิน
เอวพระโกศประดับดอกไม้เอว
ส่วนลวดลายทำด้วยไม้แกะสลักลวดลายทรงแปดเหลี่ยม
หุ้มด้วยทองคำตลอดองค์ประดับกระจกอัญมณี